ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดริมฝั่งแม่น้ำโขง
จะมีปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคลอยขึ้นทุกปีนะครับ
ไปดูจุดนี้ที่หนองคายครับ
มันต้องเห็นดิ มันขึ้นตรงนี้ ต้องมาอีกเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง

ใครยังไม่เห็นไอ้บ้าตรงเนี้ยเห็นอยู่ เงียบเงียบดูดิฟัง
在这里是三粒啊，这里是三粒。

ไม่ต้องใช้กล้องเกลิ้งส่อง

ฟังจากสำเนียงน่าจะเป็นคนกรุงเทพ

ไม่ถ้าคนหนองคายเมืองแน่เมืองแน่

จะได้ไม่ต้องทำซ้ำ นะ

เห็นบ้างไฟบ้างไฟพญานาค
สีอะไร ออกชมพูแดงนะ

อันนี้มันเหมือนพุ่งแล้วลอยต่อด้วยเนาะ
มีโค้งด้วยมีโค้งด้วย นะครับครับ วิถีโค้ง

ที่บ้านท่าม่วงตะบนรัตนวาปี

หนึ่งลูกก่อนจากนั้นสิบแปดนาฬิกา
นะครับก็มีลูกไฟพญานาค

แล้วคราวนี้คืนติดต่อกันเลย
นะครับส่วนบรรยากาศที่หน้าวัดไทย

อำเภอโพนพิสัยปีนี้ลูกไฟ

ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันลูกแรก
สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที

จนทุ่มหนึ่งนะจนทุ่มหนึ่ง

มีลูกไฟขึ้นสี่ลูกด้วยกันครับ

มากที่สุดเขาบอกอยู่ที่บ้านต้อนนะ

อำเภอรัตนวาปีที่ผมว่าไป

รองลงมาคือบ้านเป็งจานเหนือ

อยู่ที่ตะบนโพนแพง

นี่สิบสองลูกแล้วก็ยังมีกระจาย
อีกหลายจุดนับรวมได้เนี่ยหกสิบเอ็ดลูกนะครับ

แล้วก็ก่อนที่จะได้ชมปรากฏการณ์บ้าง
ไฟพญานาคที่โอ้โหนี่นี่

ที่ลานนาคาเบิกฟ้าหน้าวัดไทย
ตะบนจุมพลอำเภอโพนพิสัย

บวงสวงพญาพิสัยสัตตนคราช อ๋อ

รู้ไหมใครมา ดอมดูดีใครฮะ

นี่แหละครับคุณใบเฟิร์นพิมชนก
ลือวิเศษภัยบูลนะครับ
ก็สวมชุดรำนะครับเป็นลายผ้านาคาศรัทธา
เป็นลายผ้าของอำเภอโพนพิสัย
มาร่วมรำบวงสวงกับนางรำ หนึ่งพัน คนดอม
นางรำมาหนึ่งพันคน นะฮะ

นี่ไงคุณใบ เฟิร์นอะ อ่านี่ คน ที่นั่งอยู่อ๋อคุณใบเฟิร์นคนนี้นี่นี่

ส่วนนางรำคนอื่นก็ใส่ชุดสีอิดนะที่มาร่วมนะ หนึ่งพันคนนะ ครับ

จบแล้ว อืมจบไปแล้ว เลขละ ไม่สิไหนบอกว่าสามตัวสามตัวอะไรนะ
เมื่อกี้ไอ้ของปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องไปบวกเอาเองนะ
ถ้าใครฟังไม่ทันขอให้ไปดูย้อนหลัง
ส่วนสถิติเก่าสถิติบ้างไฟพญานาคของปีที่แล้ว
เกิดขึ้นที่รัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ
จำนวนสองร้อยสามสิบเอ็ดลูกและอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายยี่สิบลูก
รวมแล้วสองร้อยห้าสิบเอ็ดลูกนั่นของปีที่แล้วนะ
ย้อนหน่อยไหม ย้อนอีกหน่อยนะ อ่าสองพันร้อยหกสิบสี่ ย้อนสิ ปีนึงปีนึง
มีบ้างไฟพญานาคโอ้โห
เท่าไหร่ โอ้เหรอ โอ้ตอนปีหกสี่นี่ชุกเลยนะ เลย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดลูกครับ อ่า อ่าใช่
นี่แหละเอาจริงนะคือพวกประเพณีออกพรรษา
เทศกาลบ้างไฟพญานาคโลกประจำปีนี้เนี่ย
ที่หนองคายนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยค่ะ
อำเภอคือเขาก็จัดงานแต่ละพื้นที่เนี่ย
ก็แตกต่างเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไปแต่ก็คึกคักแน่นอนค่ะ
ที่ไหนเนี่ย พาไปดูก่อนเลยค่อยไล่เรียงไปเลยนะคะ
เห็นไหมบรรยากาศแบบนี้พี่เบิร์ตร้านรวงมาเปิดร้าน
ชาวบ้านเอามานั่งรอพอกินเสร็จอิ่มน้ำสำราญ
บางคนก็ปูเสือเตรียมและมือถือเตรียมกล้องเอาไว้ถ่ายรูป
โอ้โหน้ำเก๊กฮวยร้อนนะ ร้อนใช่ไหม
กินร้อน ร้อนน้ำเก๊กฮวยกินร้อนนี่
นี่แหละบรรยากาศคึกคักแต่ที่คึกคักกว่าทุกอำเภอเนี่ยนะ
เขาบอกว่าที่เขตเทศบาลเมืองหนองคาย
เขาจัดกิจกรรมหลากหลายเลยจริงจัดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะ
ดอมพี่เบิร์ดคุณผู้ชมแต่ยี่สิบหกที่ผ่านมา
จะจัดยาวไปจนถึงนี่หนึ่งพฤศจิกาวันพุธนะคะ
มีการแสดงเยอะ ใช่รำบูชาพญานาคต้องมีแสงสีเสียงมาแบบโอ้โห
ลังการมากเลยนี่คือบรรยากาศกลางคืนใช่ไหมย้อนดูหน่อย
ช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชมช่วงเช้าที่ศาลเจ้าแม่สองนาง
วัดหายโศกเขตเทศบาลเมืองหนองคายเนี่ยนะคะ
นายกเทศมนตรีเมืองหนองคายแล้วก็ชาวชุมชนหายโศกเนี่ย
ประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวหนองคายให้ความเคารพ
อะไรบ้างล่ะเจ้าแม่สองนางเขาเชื่อกันว่าจะช่วยปกปักคุ้มครอง
ให้เดินทางปลอดภัยปรัสจากพยานอันตรายทั้งปวงนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีมีการจัดพิธีบวงสวงในทุกวันออกพรรษา

นอกจากนั้นค่ะก็มีพิธีบวงสวงพระธาตุกลางน้ำ
หรือว่าพระล่าหนองเป็นพระธาตุที่หักพังอยู่กลางลำน้ำโขง
จุดตรงนี้ค่ะคือเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ
ฝ่าพระบาทเก้าพระองค์ตามหนังสือประชุมพงศวดาร
แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะตลิ่งโดนแม่น้ำโขงกัดซะ
มันก็เลยไปอยู่กึ่งกลางแม่น้ำโขงแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
ปีนี้คึกคักมากนะเพราะว่าอะไรนายกค่ะนายกเศรษฐา
เป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคที่ลานนาคาเบิกฟ้า
อำเภอโพนพิสัยที่หนองคายเนี่ยนายกก็ยืนยันด้วยนะ
บอกว่าอันนี้จะสนับสนุนเลยสนับสนุนทุกเทศกาลของจังหวัดหนองคาย
และของทุกจังหวัดเพื่อให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันคือใครมีของดีมีประเพณีเด็ดอะไร
จะซัพพอร์ตจะสนับสนุนเอาลองฟังนายกหน่อยค่ะ
รัฐบาลนี้มีความตั้งใจที่จะสนับสนุนเทศกาลทุกๆเทศกาล ในทุกๆจังหวัด
สนับสนุนให้เมืองหนองคายและเมืองอื่นๆที่เป็น อาจจะใช้ว่าเป็นเมืองรอง
นายกบอกด้วยนะบอกว่าดีใจที่ทุกคนช่วยกันรักษาประเพณี
แล้วก็วัฒนธรรมที่ดีเอาไว้
รัฐบาลอาจจะผลักดันประเพณีบุญบ้างไฟ
ให้เป็นอะไรล่ะ ซอฟต์พาวเวอร์คุณผู้ชม
ที่จะสามารถส่งออกสู่สายตาชาวโลกแล้วก็สร้างเป็นรายได้ได้ด้วยนะ
กลับคืนมาสู่ชุมชนสมมุติเวลาเราโปรโมทไปต่างชาติเขาอยากมาดูอะ
พอเขามาปุ๊บไหนจะที่พักไหนจะค่าอาหารการกินต่าง
มันก็กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนได้ด้วย
และช่วงค่ำเนี่ยนะคะนายกก็ได้ดูบั้งไฟพญานาคที่พุทธอุทยานนานาชาติปทุมรัฐธรรมเจดี
ที่อำเภอโพนพิสัยด้วยนะคะ นี่แหละต้องไปสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ เนาะ ครับเออ แม่ อืม จากหนอง